เมื่อสังคมเปลี่ยนไปเป็นสังคมในยุคโซเชียลนะครับ
กกตหรือว่ากรรมการการเลือกตั้งในฐานะผู้จัดการออกเสียง
ประชามติร่างรัฐมนูญฉบับใหม่
ก็ปรับตัวนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ
ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่
โดยออกแอปพลิเคชันฉลาดรู้ประชามติ
ก็ได้เกิดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ
ซึ่งกรกตก็เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ในการลงประชามติครั้งนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ซึ่งในช่วงนี้ครับเราจะไปดูรายละเอียดของแอปพลิเคชันนี้กันนะครับ
ว่าถ้าเข้าไปในหน้าแอปพลิเคชันแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้ผมได้โหลดแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์มือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

ก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันฉลาดรู้ประชามติ
ถ้าเกิดเรากดเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้
หน้าแรกที่เราจะเข้าไปนะครับก็จะมีการนับถอยหลัง
ก่อนที่จะออกเสียงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
อย่างเช่นล่าสุดนี้ตอนนี้เหลือเวลาอีก แปดสิบสอง วัน สิบ นาที ห้าสิบ วินาที
ก็จะนับถอยหลังอย่างนี้ไปเรื่อยนี่คือหน้าแรกนะครับ
หลังจากนั้นครับเราก็จะเข้าสู่หน้าถัดไปครับ
หน้าถัดไปก็จะมีไอคอนหลายไอคอนขึ้นมา
ว่าจะเป็นร่างรัฐมนูญฉบับเต็มคำอธิบายสาระสำคัญ
ร่างรัฐมนูลประชามติคืออะไร
กระบวนการออกเสียงประชามติเรียนรู้รัฐมนูลแบบง่าย
เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกระบวนการของการออกเสียงประชามติ
ก็แตะเข้าไปที่นี่นะครับไอคอนนี้
ก็จะมีขบวนการแล้วก็มีคำอธิบายแนะนำนะครับ
จะมีช่องทางไหนบ้างที่จะไปออกเสียงประชามติ
ก็มีที่ออกเสียงปกติก็สำหรับบุคคลทั่วไป
หรือว่าที่ออกเสียงสำหรับบุคคลพิเศษก็จะเป็นบุคคลผู้สูงอายุ
ผู้พิการหรือว่าทุบพลภาพ
หรือว่าผู้ที่สนใจที่จะออกเสียงนอกเขตจังหวัด
ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ถ้าเราดูหน้าถัดไป
อันนี้ครับจะมีขั้นตอนการลงคะแนนออกเสียง

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็จะเพื่อเป็นการป้องกันการสับสนในวันลงประชามติ
นอกจากนั้นแล้วนะครับทางด้านกกตก็ยังมี
ตัวอย่างของบัตรออกเสียงประชามติ
ให้เราได้เห็นก่อนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบัตรออกเสียงประชามติ ซึ่งเราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาในวันนั้น ถ้าเกิด เจ็ด สิงหาคม มีการลงประชามติก็จะเป็นบัตรตามลักษณะนี้นะครับ นี้ลอง
เข้าไปดูเรียนรู้รัฐมนูลแบบง่ายอันนี้จะเป็นฉบับย่อ
ของรัฐมนูลที่มีฉบับเต็มใครอยากอ่านฉบับเต็มก็ได้ครับ
แต่ว่าใครไม่มีเวลาก็กลับเข้าไปที่
เรียนรู้รัฐธรรมนูญแบบง่ายๆ อันนี้นะครับ
เรียนรู้รัฐธรรมนูญแบบง่ายๆที่ออกมา อันนี้ก็จะเห็นเป็น
แผนที่ประเทศไทยหน้าแรกก่อนนะครับมีคำอธิบาย
จากนั้นเราก็กดเข้าไปที่ตัวแผนที่
อันนี้ก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่
ออกมาเป็นทั้งหมด แปด หมวดหมู่ด้วยกัน
ก็มีเรื่องของประชาชนมีเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน
รัฐสภาเกี่ยวกับสารต่างนะครับ
องค์กรอิสระ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
การปฏิรูปประเทศบทเฉพาะการ

ว่าหน้าตาก็จะเป็นในลักษณะนี้
ก็จะมีอินโฟกราฟิกในการอธิบาย
ฉบับย่อๆเพื่อให้คนนั้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
แล้วเกิดใครก็ตามที่อ่านครบทั้งหมด แปด หมวดด้วยกัน
ทางด้านแอปพลิเคชันก็จะมีการให้ประกาศนียบัตร
ว่าได้อ่านครบทั้ง แปด หมวดด้วยนะครับ

พลิเคชันนี้ยังมีการลิงก์ไปยังเว็บไซต์

ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปว่าจะมีเว็บไซต์ที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ
นี่นะครับก็จะมีปุ่มให้กดลิงก์ไปยังกรกตแน่นอนนะครับ

มีการให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวเหนือ
ซึ่งได้ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะ
ดาวเหนือก็เปรียบเสมือนกับดาวที่จะนำทางให้ผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงนั้นไปในหน่วยที่ตัวเองนั้น
มีสิทธิ์ในการที่จะลงประชามติในครั้งนี้
นอกจากนั้นก็จะมีแอปพลิเคชันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตาสับปะรด
อันนี้กรกตก็ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
ให้สามารถที่จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันตาสับปะรด
เพื่อไปแจ้งว่ามีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลหรือว่ามีการทุจริตในเรื่องเกี่ยวกับการลงประชามติหรือไม่
ก็สามารถที่จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันตาสับปะรดได้
แล้วก็นี่ก็คือหน้าตาทั้งหมดของแอปพลิเคชัน ของกกตที่ออกมาวันนี้นะครับ
ฉลาดรู้ประชามติเหลือเวลาอีก แปดสิบสอง วัน เจ็ด นาทีนะครับ
เราก็จะได้ไปลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้แล้ว